สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นั้นเรายังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนของลักษณะอากาศในเมืองไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ท่ามกลางช่วงผลัดเปลี่ยนฤดูจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน
ตอนนี้ปัจจัยอะไรส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราต่อจากนี้ไป
แต่ละพื้นที่จะต้องเตรียมรับมือกับอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ตอนนี้เองนั้นเมืองไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
อกจากนี้เองยังพบว่าตอนนี้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ยังคงเคลื่อนที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนบนของภาคกลาง
ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่ทำให้ก่อนหน้านี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
หลายจุดหลายพื้นที่นั้นต้องเจอกับฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บตกด้วย
แล้วก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะทำให้หลังจากนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
บางจุดบางพื้นที่ก็จะยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
แบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์

จากการตรวจสอบก็พบว่าตอนนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ยังคงไว้ใจเรื่องของสถานการณ์คลื่นไม่ได้นะครับ
เพราะว่ายังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวด้วยกำลังแรง
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้บริเวณตามแนวชายฝั่งนั้น
ยังมีโอกาสเกิดคลื่นสูงซัดฝั่ง
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานีเรื่อยยาวลงไป

คลื่นยังคงสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ

เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วไทยนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่ละภาคหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
เริ่มต้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าในระยะนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนโดยเฉพาะวันจันทร์นะครับ
เกิดฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องวันศุกร์มีลุ้นว่า
สูงสุดอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียต

จากการตรวจสอบในพื้นที่ภาคอีสานในระยะนี้ยังคงมีเมฆเป็นบางส่วน
แต่ว่าหลังจากนั้นบนท้องฟ้าครับเมฆจะลดลงแดดจะแรงในช่วงบ่ายนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะสูงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ในขณะที่ช่วงเช้ายังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวเย็นๆกันอยู่ในช่วงแรกนี้

ฟ้าค่อนข้างโปร่งแดดค่อนข้างแรงในช่วงบ่ายนะครับ
มีลุ้นว่าปลายสัปดาห์นี้อุณหภูมิอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ไปต่อกันครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับเช่นเดียวกัน
ฟ้าค่อนข้างโปร่งแดดค่อนข้างแรงนะครับ
อุณหภูมินั้นไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบหก องศาเซลเซียต

พบว่าในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะวันอังคารครับฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ต่ำสุดอุณหภูมิทรงครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบในระยะนี้
บนท้องฟ้าค่อนข้างน้อยนะครับแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอาจจะร้อนแรงเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับ
ไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ก่อนที่สุดสัปดาห์มีลุ้นว่าอาจจะเกิดฝนฟ้าขนอง
พื้นที่กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง

เราจะต้องเจอกันหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัย
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ